หนึ่งคือพังงาที่นั่นเนี่ยมีไข่ขมิ้นคุณผู้ชม
รู้จักกันไหมคะไข่ขมิ้นหน้าตาเป็นไง
ไปที่นี่ค่ะศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการพัฒนาที่ดิน
บ้านเลขที่ สี่สิบห้าทับหนึ่งหมู่สองตำบลถ้ำทองหลางอำเภอทับปุดจังหวัดพังงา ไปที่นี่เพราะมีของดีอยู่นั่นก็คือไข่ขมิ้นนี่นี่นี่นี่นี่ชี้ให้ดูเลยนี่คือขมิ้นหัวขมิ้นที่เรารู้จักกันดี แต่ไข่ขมิ้นเนี่ยมันจะเป็นส่วนหนึ่งที่มันงอกออกมา พังงา ครับ
ไปที่นี่เพราะมีของดีอยู่นั่นก็คือไข่ขมิ้น

ของการช่วยดูแลกรดไหลย้อน ถ้าไปผสมกับขมิ้นนะคะซึ่งมีคุณสมบัติพิเศษในเรื่องของการแก้พิษไข้ชะลอความแก่ต้านมะเร็งก็สามารถช่วยดูแลได้แล้วพอเอามาบรรจุใส่ถุงขายคุณดูสิคะ มันก็ดูแปลกตาน่า กินดีเหมือนกันนะ เออคุณจะทานสอืม อืม เฮ้ย ค่ะ ดเลยก็ได้ นะหรือจะไป อืมอ๋อเหรอ
ทำอาหารก็แล้วแต่ตามอัธยาศัย เช่นยังไงเอามาตำมาโขลกทำเป็นพริกแกงเออแกงเหลืองแกงกะทิผัดเผ็ดอุ้ยร่อยจังหู้เลยจริงๆนะคะแล้วแต่เลยคุณผู้ชม หั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆหน่อยทานกรุบกรับอย่างนี้ก็ได้ นี่นี่นี่นี่ นี่นี่นี่นี่ โอ้ผมว่ามันน่าจะกรุบกรุบกรอบกรอบอยู่นะ อ่าแล้วก็รสชาติเผ็ดร้อนนิดนึงตามสไตล์ของขมิ้นนะคะแต่ว่า เรียกว่ามันแบบเข้มข้นไงมันเป็นหัวหัวเลยอะค่ะคุณอะใครเห็นอย่างนี้อยากจะลองทาน เออ
ดูนะเขาจะมีขายแล้วก็พบมากในช่วงปลายหนาวถึงช่วงปลายฤดูร้อนเท่านั้นเองก็คือช่วงพฤศจิกายนถึงพฤษภาคม นะหาซื้อกันลองดูแล้วกันเพราะว่าขายอยู่กิโลกรัมละ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย บาท ซื้อเป็นขีดก็ ยี่สิบถึงสามสิบ บาท โอ้ ค่ะ ครับ คือจะบอกว่าขมิ้นเนี่ยก็เป็นเหมือนส่วนประกอบหลักของทางภาคใต้เขาอยู่เหมือนกันนะอาหารใต้หลายๆ ชนิดก็ใช้ ขมิ้นนะ เนาะ ใช่เครื่องแกงของของอาหารใต้อยู่แล้ว ไงแต่ ว่าขมิ้นเองสรรพคุณเขาก็คือช่วยในเรื่องของกระเพาะอาหารอยู่แล้ว ก็เหมือนกินเป็นยาด้วยค่ะ ใช่ เนาะอืมเออ